สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเรา๓คนในคู่กัดสะบัดข่าว
เจอกับเราสามคนแบบนี้นะครับผมชนะคุณชิสาและน้องจูด้งครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมสามารถส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราสามคนได้นะครับ
ส่งมานะบางคนชอบบอกน้อยใจใช่ไหมคุณชิสาบอกไม่อ่านเลย
ส่งกันมาบางคนส่งกันมาแล้วมากมายหลายข้อความ
ข้อความอาทิตย์ที่แล้วยังมีเดี๋ยวเราก็เอาขึ้นมาอีกนะครับ
ไม่มีเขาส่งวันต่อวัน
นะคะส่งมาไม่ยากนะคะไม่เสียข้อไม่เสียตังค์ด้วย

วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันแน่นจริง
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
ทนายดังเมืองสุพรรณหายตัวไปอย่างลึกลับ
ร่างทรงบอกผีบังตาจะเจอไหมต้องติดตามครับ
มาอีกแล้วช้างละมุด
บุกบ้านลุงที่ปราจีนบุรีแบบไม่มีพัก
ส่วนจะมาทำอะไรต้องติดตาม
สรัญชัยภูมิวัยรุ่นจับกลุ่มโชว์รถแต่งเสียงดังลั่น
บางบ้านบางบ้านไม่ได้นอนแถมเจอกระสุนอีกด้วย
โอ้โหเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเอ้าตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องเดี๋ยวเราจะเล่าข่าวยาวกันไปเลย

โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ต้องฝากเตือนกันเพราะว่าช่วงนี้
โควิดหลายคนบอกว่าเฮ้ยไม่กลัวไม่กลัวแล้ว
ก็ไม่ได้บอกให้กลัวและไม่ได้บอกให้ตื่นตระหนก
แต่คุณต้องมีสติในการเรียนรู้ที่จะอยู่กับโควิด
แต่ละวันก็จะมีเรื่องที่เราต้องศึกษาเรียนรู้
ส่วนเรื่องของยาที่จะใช้ไม่ใช่แค่ยาฟาวิแล้ว
ตอนนี้มีอีกหนึ่งชนิดก็คือยาโมนูนพิราเวีย

ใช่ค่ะคุณผู้ชมซึ่งแม้ว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด
บ้านเราจะชัดเจนว่าตอนนี้น่าเป็นห่วงอีกสักรอบหนึ่งแล้ว
เป็นช่วงขาขึ้นของโลกนะคะหลายคนก็อาจจะกังวล
รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
คณะรัฐมนตรีก็เลยอนุมัติเงินจำนวน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท
เพื่อจัดหาซื้อยารักษาโควิดเพิ่ม
เพราะว่าตอนนี้ไทยยังพบผู้เสียชีวิตมากอยู่เหมือนกัน

พบว่าประมาณสัก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้วัคซีน
แล้วบางคนฉีดวัคซีนแล้วแต่ทิ้งนานห่างเกินสามเดือนแล้วด้วย
คือพอเราไปดูอัตราจำนวนผู้ที่ติดเชื้อรายวัน

แต่อย่างนี้ฮะมาลองดูอัตราการครองเตียง
เอาเฉพาะในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ย

คลินิกเอกชนก็เล็งที่จะซื้อยาโมนูพิราเวียกันยกใหญ่เลย
หลังจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ไฟเขียวแล้วให้จัดซื้อยารักษาโรคโควิดเพิ่ม
ส่วนในอนาคตอาจจะขยายให้กับร้านขายยาสามารถจ่ายยาโมนูพิราเวียได้อีกด้วยครับคุณ
โมนูพิราเวียเนี่ยคือจ่ายสำหรับผู้ป่วยโควิดแต่อาการไม่รุนแรงเท่าคนที่ต้องกินยาฟาวิพิราเวียนะคะ
ซึ่งการจ่ายยาเนี่ยต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกรมการแพทย์ก็คือเป็นผู้ป่วยอาการสีเหลืองขึ้นไป
ซึ่งตอนนี้นะคะสำหรับบริษัทที่ขึ้นทะเบียนกับออยก็มีสามบริษัทแล้ว
ยังไงก็ตามเรื่องของการซื้อยาจ่ายยาเนี่ยไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าไปซื้อเอง
ก็ต้องปรึกษาคุณหมอให้คุณหมอเป็นคนสั่งจ่าย
ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งในทุกวันปัจจุบันเนี่ย

ส่วนใหญ่มักจะเลือกที่จะรักษาเองที่บ้าน เดี๋ยวนี้
มันน้อยลงแล้วถ้าอาการไม่แย่จริง

เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปตามสถานการณ์
รักษาตัวที่บ้านก็ได้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้เงื่อนไขเปลี่ยนไปการไปรับยาสามารถรับที่ร้านขายยาได้ด้วย
เพราะฉะนั้นไอ้โมนูพิลาเวียนี่แหละที่เขามองว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ

เพราะว่าฟาวีสำหรับแบบว่าคนที่อาการแบบหนักเลย
มากค่ะส่วนโมนุก็อาการย่อมลงมาอีก
ยังไงก็ตามเดี๋ยวรอติดตามข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขที่จะออกมาเพิ่มเติมด้วย

ทนายใจบุญฮะที่สุพรรณบุรีชื่อว่าทนายจี๊ด

ไปดูหน่อยเพราะว่าล่าสุดญาติญาติหมดทางแล้วจริงต้องพึ่งพาร่างทรง
ช่วยบอกหน่อยว่าทนายคนนี้หายไปไหนครับ
เคียงมากเลย แต่เขาบังอยู่อะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่า
ต้น เออลองดูลองดูเพราะตอนนี้กำลังเคลียร์ผีอยู่ฟัง คือคุยกับวิญญาณเขาแล้ว เขาจะเปิดให้พรุ่งนี้ คือเวลาเวลาเข้าให้คือหกโมงเย็นที่ลงไป
เท่านั้นถึงจะเปิดก็คือหกวัน ใช่ ต้องหกวันถึงจะเปิดให้ สองครับวสอง

ช่วงนี้ที่เขาถือมือถือเนี่ยเขากำลังเจรจาพูดคุย

อย่างนี้ฮะต้องบอกว่าที่ครอบครัวของทนายคนนี้ตัดสินใจทำแบบนี้เพราะหมดทางแล้วจริง
ทนายเขาหายไปหลายวันถ้านับวันนี้ด้วยหกวันแล้วนะ
ถ้าเป็นใครใครก็รู้สึกเป็นห่วงแหละ
แล้วจะให้ลองทำยังไงล่ะ ทางไหนที่มีโอกาสจะหาได้เขาก็ทำหมดแหละ
ไปหาที่พึ่งก่อนเลยนี่คือร่างทรงปู่ขาวนี่แหละค่ะ
ใช่แล้วครับเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะ

ติดต่อแล้วก็พูดคุยกับทีมกู้ภัยด้วยนะ
บอกว่าทนายจี๊ดเนี่ยถูกผีบังตา
ทีนี้ล่ะฮะทางครอบครัวแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
เขาก็จุดทูปบอกกล่าวตามความเชื่อ
เพื่อขอขมาเจ้าที่เจ้าทางนี่คือบรรยากาศในช่วงกลางคืนของคืนวันนั้นนะ
แล้วเขาก็เดินทางเข้าไปในสุสานเพื่อค้นหา
แล้วมือถือน่ะทางญาติเองก็ยังพูดคุยติดต่อกับร่างทรง
ร่างทรงเขาก็พูดพูดพูดลักษณะเหมือนกับว่าร่างทรงอยู่ที่นั่นเอง
เพราะว่าอะไรบางจุดบางที่พูดโดยที่ร่างทรงไม่ได้ไป
แต่เขารู้เขาเห็นมันคือความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
เล่าให้ฟังก่อนแบบนี้แล้วจากในคลิปเนี่ยเราได้เห็นได้ยินด้วยใช่ไหมคุณชิสา
ร่างทรงพ่อปู่เนี่ยก็คือเจรจากับวิญญาณที่กักขังทนายจี๊ดนะ
แต่ร่างทรงบอกการเจรจาไม่เป็นผล ไม่ได้ผลแต่วิญญาณก็บอกนะว่าใจเย็นให้รอหน่อย เจรจาไม่ได้ผล
รอหกโมงเย็นวันนี้ วันที่ค้นหาเนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยตัว
ตอนนี้ยังไม่หกโมงเย็นอีกสักสิบห้านาทีสี่โมงเย็น
โอ้โหเนี่ยถึงต้องรอกันขนาดนี้เลยคือ หากนับวันดูคุณผู้ชมครับ ค่ะ
ทนายจี๊ดเนี่ยหายตัวเข้าสู่วันที่หกแล้วนะครับหลังจากที่ปั่นจักรยานครับ
เขาปั่นจักรยานไปบริเวณริมคลองส่งน้ำครับทางญาติก็เลยอะยังไงดีตามหาครับ
จนพบครับพบอะไรพบจักรยานยนต์ของทนายจี๊ดจมอยู่ในคลองชนรับประทานครับ
ตอนแรกเนี่ยญาติเขาก็เอ๊ะเชื่อว่าทนายจี๊ดเนี่ยน่าจะจมน้ำครับแต่ยังไม่เห็นร่าง
ทางญาติก็เลยไม่ปักใจเชื่อว่าเอ๊ะทนายยังไม่เสียหรอก
แบบนี้ยังมีหวังไง ครับใช่ ใช่ครับก็นั่น สิ
จากนั้นก็เลยปูพรมค้นหาแบบทุกตารางนิ้วเลยนะ รวมทั้งใช้เครื่องสูบน้ำเนี่ย อืม
สูบน้ำออกจากคลองชลประทานนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่พบตัวของทนายจี๊ดนะคะ โอ้
แบบนี้เขาก็ตั้งข้อสงสัยเพิ่มเติมมีเรื่องอะไรกับใครเปล่า โดนลักพาตัวหรือเปล่า
อุ้มถูกอุ้มตัวหรือเปล่า แต่อย่างนี้ฮะจากการพูดคุยกับทางครอบครัวแล้วก็คนใกล้ชิด
ก็ไม่น่าจะไปทางนั้นบอกว่าทนายจี๊ดก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับใคร
ส่วนใหญ่ก็เป็นที่รักไข้ของพี่น้องประชาชนแถวนั้นด้วย ครับ
อย่างนี้ฮะทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
คุณผู้ชมฮะเขาก็เปิดเผยนะว่าจากการสอบปากคำเนี่ยใน
หลายประเด็นก็ยังเชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหากับใครแต่อย่างนี้
ตำรวจตำรวจสุพรรณบุรีบอกว่า เรื่องของร่างกายล่ะสภาพร่างกายเป็นยังไง
ก็ได้ข่าวมาว่าทนายจี๊ดมีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกาย
ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง แบบนี้ต้องไปไล่ดูจากกล้องวงจรปิดนะ
ในจุดต่างที่ทนายจี๊ดปั่นจักรยานผ่านไปดูแล้วมีสิ่งผิดปกติด้วยหรือไม่
แต่อย่างนี้ครอบครัวเขาไม่สบายใจแน่แต่อย่างหนึ่งที่ร่างทรงบอก
แล้วทางครอบครัวเองเขาก็ยังมีหวังเขาบอกว่าทนายจี๊ดยังไม่ตาย
ยังมีชีวิตอยู่เพียงแต่ว่าผีบังตาอยู่เท่านั้นเอง
เดี๋ยวรอดูหกโมงเย็นวันนี้จะเป็นอย่างที่ร่างทรงปู่เขาบอกหรือเปล่าด้วย
แต่ตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วค่ะเพราะว่ามาถึงที่แล้ว
เจ้าละมุดค่ะ บุกมาถึงที่เลยลุงบอกโอ้โหไล่ยังไงก็ไม่ไปเนาะเจ้าละมุด ครับมาอีกแล้ว ละมุดเอ้ย ไปลูกไปเขาไม่ได้พักได้ผ่อนกันเลยชาวบงชาวบ้านก็เดือดร้อนกันหมดลูก ละมุดเอ้ยเข้าป่าเข้าดง
เนี่ยลุงแพ้วนะคะ ลุงแพ้วบอกโอ้ไม่ไหวแล้วไม่รู้จะไล่ยังไง โอ้มุดเอ้ยบ้านพังหมดแล้ว
คือลุงแพ่วเนี่ยอยู่ที่บ้านทุ่งแฝกจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
อยู่ที่นี่แล้วเห็นเจ้าละมุดเป็นช้างป่าเพศผู้
อายุ สี่ถึงห้า ปีจากอุทยานแห่งชาติทัพลานเนี่ย
บุกเข้ามากินสวนกินผลไม้ในสวนกล้วยอะค่ะ
ไล่ยังไงก็ไม่ไปไม่ไปอะลุงเลยบอกขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่หน่อยแล้วกัน
เนี่ยฮะโอ้โหไล่ยังไงก็ไม่ไปจริงทางด้านคุณลุงเนี่ยเขาก็บอกว่า
หลังจากเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยผลักดันเจ้าละมุดออกจากบ้านไปเนี่ย
อะมีอะไรเสียหายบ้าง นี่ครับ โอ้โหโอ่งลายมังกร อะไรบ้างครับ ว้าว
แล้วก็ถูกเจ้าระมุดเนี่ยเหยียบแตกไปหนึ่งใบนะรั้วบ้านก็พังด้วย
ที่ผ่านมาเจ้าละมุดเนี่ยเขาเข้ามาหาของกินที่บ้านนี่แหละนี่นะเป็นครั้งที่สามแล้วนะฮะ
แล้วคือคุณลุงใช้วิธีด้วยการวางสายไฟรอบบ้าน
แต่คุณเชื่อไหมว่าเจ้าละมุดมันรู้ทันมันฉลาดมันอ้อม
แล้วมันก็คือไม่โดนสายไฟอะค่ะคุณลุงบอกโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
เอางี้ไหมละมุดมาอยู่ด้วยกันเลยไหม
อันนี้ผมอาจจะพูดแบบทั่วไปเลยนะแล้วแบบว่ายังไงอะ
ในเมื่อถ้าเกิดมันเป็นช้างที่เชื่องเพราะเขาบอกว่าช้างตัวนี้เชื่องอยู่
เป็นทั้งช้างป่าแต่มันเชื่อง
เออเลี้ยงอยู่ด้วยกันไปเลยไหม

ไอเดียดีค่ะเดี๋ยวเริ่มจากคุณชนะก่อนเลย

มาเรื่องนี้กันหน่อยเขาบอกว่าสนั่นเมืองชายภูมิ
ชาวบ้านเขาไปร้องเรียนว่าเอ๊ะมาจัดงานแบบนี้
งานแงนบึ้นแบบนี้
ได้เหรอเสียงมันดังอะครับ
เนี่ยฮะหูอื้อพูดได้คำเดียวเลยครับนี่เป็นเหตุการณ์บางช่วงบางตอนที่ชาวบ้านเขาแอบถ่ายเอาไว้นะ
เนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นภายในงาน งานอะไร งานสอง ล้อหลักเมืองคลาสสิก งานสองล้อ อ่า
ที่เขาจัดบริเวณสนามกีฬาฟุตบอลอำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
นี่เองมีกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงนำรถจักรยายนมอไซค์แต่งซิ่งดูท่อลักษณะแบบนี้
แงนเนี่ยมาร่วมงานนะเอามอไซค์มาร่วมงานประมาณสักพันคัน
คุณคิดดูแล้วกันพันคันแต่ละคันเสียงระเบิดเถิดเทิงแบบนี้
แล้วเขาบอกว่าหลังเลิกงานประมาณสี่ถึงห้าทุ่มไม่ยอมกลับอีก
มาจับกลุ่มแข่งรถมอเตอร์ไซค์ส่งเสียงดังไปทั่วพื้นที่อำเภอภูเขียว
เออชาวบ้านเขาบอกตอนนี้เดือดร้อนไม่ไหวเลยก็เลยโพสต์เฟซบุ๊ก
ตามหาคนจัดงานคนรับผิดชอบงานนะคะเพราะว่าอะไรมันน่ากลัวตรงที่ว่า
ที่จัดงานเนี่ยเขาพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่ที่ถนนด้วย เลยยิ่งอยากรู้ว่าใครอนุญาตให้จัด นั่นไง
ช่วยมารับผิดชอบที ส่วนหนึ่งชาวบ้านน้อยใจนะบอก
ว่าทีขอจัดงานบุญงานบวช
ไม่เห็นอนุญาตให้จัดแต่พอเป็นงานอย่างนี้

ใครรับผิดชอบใครเป็นคนอนุญาตช่วยออกมาชี้แจงให้ด้วยนะคะ ครับ
ไปดูเรื่องราวนี้เวลาที่เราลอกเลียนแบบพฤติกรรมที่ไม่ดี
อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ครับ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมดูสิฮะ
คือคันแรกเนี่ยเขามาแบบซิ่งใช่ไหม
คันที่สองก็มาอยากจะซิ่งบ้างทำไง
เดาเอานะ น่าจะแข่งกันมา ดู เออ
เดาเอานะแล้วสุดท้ายเสียหลัก
เกิดอุบัติเหตุแล้วสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
นี่ไง นี่ เจ้าของคลิปโดนไปด้วย
นั่นน่ะสิคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเตือนกัน
บนท้องถนนไม่ใช่บนสนามแข่ง
นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเคารพกฎจราจรขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะคะ
ไปให้มันถูกที่ถูกทางนะ ใช่ครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวคุณผู้ชมฮะช่วงหน้าเดี๋ยว
มาเจอกัน คุณผู้ชมค่ะดิฉันมีโอกาสไปทานอาหารอยู่หลังไทยรัฐเนี่ยมีคนทัก
ไปอยู่ตรงนี้ตาตุ่มเลยดิ หยอกเล่นคุณผู้ชมบอกว่าติดตามทุกรายการของไทยรัฐทีวี แม่เอาอย่างนี้

กิดยิ้ม สกิดยิ้ม
เฮ้ยยังไงนะจูด้ง

แต่ว่ารถเนี่ยไม่ใช่รถของน้องเขานะ

โอ้โหงานไม่หา

คุ้นเหมือนกันเหมือนใครสักคนหนึ่งแถวนี้

สุดท้ายก็ช่วยกันอย่างนี้

ด็กนะ เนี่ย ค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณนะ เกิดอะไรขึ้น
สมัยผมเรียนเรียนหนังสือเด็ก

เตะบอลกันแบบเป็นสิบคน

แล้วคนที่เหลืออยู่คือคุณชนะ
พอดีตอนนั้นผมอ้วนหน่อยวิ่งไม่ค่อยทันเขา

นี่ก็เป็นเรื่องของเพื่อนที่เราเอามาให้ดูกันนะครับผม

คุณแม่บ้านคะเวลาคุณซักผ้าให้กับคุณสามีเนี่ย
คุณเคยเจออะไรที่มันแปลกอยู่ในกระเป๋า
แล้วมันทำให้คุณหยุดชะงักแบบเธอคนนี้ไหมไปดูค่ะ
ค่อยชอบขึ้นมาหน่อยเอาค่อยชอบขึ้นมาหน่อย ไม่เป็นไรให้อภัยละกัน ไฟแดงๆม่วงๆขึ้นมาก็เลยให้อภัยขึ้นทันที

กรุณาทิ้งอะไรเอาไว้ให้เราในกระเป๋าด้วย
ขนาดม้วนจนกางเกงในม้วนเป็นเลขแปดแล้วนะ

แต่ถ้าเกิดเจออะไรแปลกปลอมล่ะ
ถ้าอะไรแปลกปลอมแบบนั้นก็ต้องเชื่อด

ซอง เอ้ยซองซองแบบนี้มีพิรุษนะเราอะ

มาด้วยคลิปชาวนาตัวน้อยสายแดนครับ
คุณผู้ชมฮะรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่แล้วนะ

บ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชม
กันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ